เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุสยดสยองเหมือนกันแหละ

ชาวกัมพูชาได้แล้วหลังจากที่เขาใช้
เหมือนกับมีดตะขอฟันคอของผู้ช่วยนายช่างสำรวจทาง
มอเตอร์เวย์จนเสียชีวิตเลยนะคะสาเหตุเกิดจากอะไร
เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าผู้ตายมาทวงเงินที่เขาติดไว้ประมาณ สี่พัน บาท
ทำไปเพื่อป้องกันตัวอันนี้เขาอ้างอะ ฟันคอเลยนะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสถานที่ก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์สายบางปะอิน
นครราชศรีมาหน้าวัดขั้นตะเคียนหมู่สองตะบนมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กที่สระบุรีค่ะ
เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามวานนี้นะคะ ก็พบนายสถาพรสาธุอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นผู้ช่วยนายช่างสำรวจพื้นที่เนี่ยถูกฟันคอเสียชีวิตค่ะ
ใกล้กันมีมีดตะขอหนึ่งเล่มเปื้อนเลือดตกอยู่ตำรวจสภ.มวกเหล็กเขาเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จนกระทั่งสืบทราบว่าคนก่อเหตุคือนายชางเฮียนอายุ ยี่สิบ ปี เป็นคนงานชาวกัมพูชา
และจับกลุ่มตัวได้ประมาณสี่ทุ่มของเมื่อวานนี้แหละค่ะเขาไปหลบซ่อนตัวอยู่ภายในวัดซับพริกตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็ก
จังหวัดสระบุรีพร้อมรถจักรยานยนต์ที่ไม่ติดแผ่นป้าย
ผู้ต้องหาบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเก้าโมงเช้าเขากำลังนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนๆชาวกัมพูชาสี่คน
แล้วระหว่างนั้นผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มามาทวงเงินที่เขาค้างไว้ สี่พัน บาท
เขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนช่วงเย็นจะเบิกให้ผู้ตายก็ขี่รถไป
พอเที่ยงล่ะค่ะผู้ตายกลับมาอีกรอบทวงเงินอีก
เขาบอกว่ายังไม่ได้เบิกเงินนัดเบิกเท่าแก่ไว้ตอนเย็น
ทีนี้ก็เลยเกิดมีปากเสียงไม่พอใจชกต่อยกัน
ผู้ตายเขาอ้างว่าอย่างนี้นะคะผู้ตายเอามีดตะขอยาวจะฟันเขา
แต่เขาแย่งมาได้แล้วก็เลยใช้มีดตะขอเนี่ย
ตามไล่ฟันผู้ตายเข้าด้านหลังที่คอจนกระทั่งผู้ตายวิ่งหนีมาสะดุดตอไม้ล้มและเสียชีวิต
จากนั้นเขาก็เลยเอารถจักรยานยนต์ผู้ตายที่จอดไว้เนี่ยหลบหนีไปค่ะ

ทำไมถึงฟันเขา ผมป้องกันตัวครับ เขาจะทำผมก่อน ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาเขาปะล่ะ ไม่เคยครับ เหรอแล้วระหว่างนั้นตอนที่จะไปฟันเขาตอนที่เรานั่งนั่ง
อยู่กับใครตรงตรงตรงปูน่ะนั่งอยู่กับใคร ก็นั่งอยู่กับเพื่อนเล่นเกม กินครับ เหรอ เหรอแล้วแล้วมีดในมีดใครที่เอามาเนี่ย ก็มีคนงานที่เขาตัดไม้ตัดอะไรเขาไปวาง

ก็ล่าสุดนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ตั้งข้อหานะคะเจตนาฆ่าผู้อื่นนะคะ